ใครอยากกินถั่วทอดเพลิน
นี่เลยจ้าถั่วมาแล้วจ้ะถั่ว

แต่รูปร่างหน้าตามันไม่เหมือนถั่วทอดแบบที่เราเห็นเลยเนาะ

ถ้าคุณไม่บอกว่าเป็นถั่วผมก็ไม่รู้

เผือกหั่นเตาเอามาทอดอะไรสักอย่างแบบนี้ใช่ไหม

นี่ค่ะคุณผู้ชมร้านนี้อุ้ยชื่อยากด้วย
ร้านตือคาโคโบตันค่ะ
ไม่ตือคาโคคืออาหารประเภทนี้อยู่แล้วไง
ตือคาโคโบตันเนี่ยมันเป็นร้านขายถั่วทอดเต้าหู้ทอดแล้วก็ขนมผักกาดทอด
นี่ความอร่อยเขายาวนานมาแปดสิบปีแล้วนะ

แล้วถั่วทอดร้านนี้เมื่อกี้มองไปเห็นเหมือนมีถั่วดำมีเผือกมีแป้งข้าวเจ้าใช่ไหม

เอาทั้งหมดมาผสมกัน แล้วทอดใส่พิมพ์ทรงกลม ทอดไฟปานกลางเสร็จแล้วใส่น้ำมันแบบให้มันกรอบๆเนี่ยนะคะ

อีกอย่างหนึ่งที่เขาเด็ดนะเต้าหู้ทอดขนมผักกาดทอดอันนี้ก็ชิ้นละห้าบาทเหมือนกัน

คุณเขาใส่เครื่องเยอะไหมถั่วเธอเผือกเผือกเยอะนะ
ถูกต้องนี่แหละถ้าเกิดว่าใครอยากไปอุดหนุนแวะไปได้เลยอยู่ที่ถนนมหาราช
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยอยู่หลังศาลเจ้าแม่ทัพทิมนะคะ
ก็เปิดตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสองทุ่ม

ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ค่ะ ศูนย์ หก สาม ห้า สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้า สาม ค่ะ นะฮะ